เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเราโอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ

คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หลายคนเนี่ยมีความเชื่อเรื่องของพญานาคเนี่ยนะคะ
จะต้องนึกถึงเกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีกันอย่างแน่นอน
ซึ่งใบตองก็พาคุณผู้ชมไปสัมผัสมาด้วยตาของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ในวันนี้ใบตองจะพาคุณผู้ชมมาที่คำชโนธสองซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วย
มายรวมไปถึงที่มาของคำว่าคำชโนธสองนั้นมีที่มาที่ไปยังไง

วัดป่าคลองสิบเอ็ดตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือ
จังหวัดปฐุมธานี สถานที่แห่งความเคารพศรัทธาของชาวบ้านคลองสิบเอ็ด
บนพื้นที่ทั้งหมด สามสิบสอง ไร่ ซึ่งบรรดาผู้คนให้สมญานามว่า
คำชโนธสอง เพราะเชื่อกันว่าวัดแห่งนี้มีพญานาคคอยปกปักรักษาอยู่
ทำให้เป็นที่รู้จักของผู้คนอย่างกว้างขวางเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้น
ความจริงวัดแห่งนี้ได้สร้างมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว

ที่ทำให้วัดป่ากลางทุ่งนาที่มีความเงียบสงบ
แวดล้อมด้วยธรรมชาติแห่งนี้เกิดปรากฏการณ์ผู้คนหลั่งไหลกันมาจากทั่วสารทิศ
และทำให้ภาพบรรยากาศในวัดนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง
ไปหาคำตอบพร้อมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่รง สวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้วัดป่าคลองสิบเอ็ดเนี่ยเป็นที่รู้จักกันในนามของคำชโนธสอง
นี่คืออะไรคะศรัทธาที่เขานับถือปู่พญานาคเข้ามาไหว้
เขาก็จะเอาไปแบบลงโซเชียลกันเป็นปากต่อปากว่า

มันอาจจะมีที่มาตรงที่ว่าโบสถ์กลางน้ำแห่งนี้
มีลักษณะคล้ายกับเกาะคำชโนธที่อุดรธานีเกี่ยวไหมคะ?

เพราะอย่างที่เราเห็นอยู่ก็เหมือนก็ลอยบนเกาะคำชโนธ
แต่ว่าจริงแล้วคือวัดป่าคลองสิบเอ็ดเนี่ยเป็นวัดที่มีสถานที่ปฏิบัติธรรมทั่วไป
ใช่ครับ ที่แห่งนี้ก็จะต้องมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพญานาค ใช่ครับ
มีความเชื่อยังไงบ้างคะพี่รง ก็คือคนที่มาไหว้เนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นสายพญานาคโดยตรง
มันก็มหัศจรรย์นะเขาไปประสบความสำเร็จกันด้วย
พี่รงคะแล้วทำไมที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดแห่งเนี้ยถึงมีสะพานที่คล้ายกับเกาะคำชโนธ
แล้วก็มีรูปปั้นของพญานาคในหลายหลายจุดเลย คือการสร้างโบสถ์ครั้งแรกเนี่ย
เจ้าของที่ถวายที่ดินไปนิมนต์มาท่านนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
ท่านก็จะเอานิมิตของท่านออกมาเป็นรูปแบบนี้ ต้องบอกว่าเมื่อเดินทางมาถึงวัดป่าคลองสิบเอ็ดแห่งนี้
ทุกคนจะสะดุดตากับโบสถ์ไม้กลางน้ำที่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่สี่องค์
เฝ้าอยู่บริเวณสะพานที่ทอดยาวมายังโบสถ์กลางน้ำ
คือพญานาคแต่ละองค์เราก็จะมีชื่อนะครับก็อยู่ในตามตำราพระไตปีดกทั้งหมดนะครับ
วัดแห่งนี้มีพญานาคาธิบดีถึงสี่องค์คอยดูแล
นั่นก็คือพญาอนันตนคราชปฐมกษัตริย์แห่งพญานาค
นิยมขอพรทางด้านค้าขายหรือผู้ที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่
พญามุจลินนาคาราชพระอนุชาของพญาอนันตนาคราช
นิยมขอพรทางด้านสติปัญญารวมไปถึงการขอให้ช่วยขจัดอุปสรรคต่างๆที่พบเจอ
พญาผู้ชงนาคาราชพญานาคผู้ทรงชาญวิสัย
นิยมขอพรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บและการขจัดคุณสัย
และพญาศรีสุโธนาคราชพญานาคแห่งพรมประกายโลกผู้เรืองทรัพย์สมบัติ
เดียวกับที่เกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะ
นิยมขอพรทางด้านโชคลาภและการเงิน
พญานาคที่เราสร้างไว้ทั้งสี่เนี่ยมันจะเป็นคล้ายคติไตภูมิ
คือการดูแลรักษาพระธาตุเหมือนเราเคยไปวัดโพ อะไรที่มียักษ์วัดโพวัดแจ้ง
อันนั้นคือที่เขาสร้างไว้ก็เพื่อรักษาศาสนสถานตรงนั้น
นอกจากองค์พญานาคาราชทั้งสี่แล้วยังมีพญานาคที่เป็นบริวาร
รายล้อมรอบสระน้ำอีกสี่องค์
และบริเวณด้านหน้าซุ้มทางเข้าวัดอีกสององค์
รวมทั้งสิ้นในวัดป่าคลองสิบเอ็ดแห่งนี้
มีพญานาคทั้งหมดสิบองค์ให้ไหว้ขอพรกัน
จริงแล้วเนี่ยองค์ปู่พญานาคทั้งสอง
ถ้าดูให้ดีจะไม่เหมือนกันนะครับ คุณจะดูว่าพญานาคของเราเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่น
เพราะว่าน่าจะเป็นบายนแล้วก็ใช้มือปั้น
แล้วก่อนปั้นมันก็ต้องทำพิธีด้วยแต่ว่าต้องมีการบวงสวงก่อน
ถือว่าหาได้ยากที่จะมีศาสนสถานใด
ที่มีองค์พญานาคดูแลมากเช่นนี้ค่ะ
ความศักดิ์สิทธิ์และพลังศรัทธาที่เกิดขึ้นที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดแห่งนี้
เป็นเพราะว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดสายปฏิบัติ
ที่มีพระเคร่งครัดในพระธรรมวินัย
และมีผู้คนที่ฝักไฟธรรมะมาปฏิบัติรักษาศีลอยู่เสมอ
ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่านี่คือเหตุผล
ที่ทำให้องค์นาคาธิบดีทั้งสี่ผลัดกันมาดูแลพระสงฆ์
และพระบรมศาลีริกฐาตุณวัดแห่งนี้กันค่ะ

เมื่อสองปีที่แล้วที่เราดูนาคี

ถ่ายไปลงโซเชียลกันก็เลยเป็นกระแส
เสาร์อาทิตย์นี่คือจะคลองอันดับอยู่แล้วครับ

เมื่อคนที่มาขอพรแล้วได้รับสิ่งที่ตัวเองขอไว้
ก็ยิ่งทำให้ชื่อเสียงโด่งดัง
และทำให้ผู้คนต่างก็หลั่งไหลกันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
จุดที่เราจะต้องไปสักการะทั้งหมดกี่จุดได้คะ
ทั้งหมดสิบจุดเฉพาะพญานาคนะครับ
แล้วก็จะมีแม่ย่าตะเคียนทองพิมลวัน
จุดแรกใบตองขอเข้าไปในโบสถ์กลางน้ำกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
โบสถ์แห่งนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ?
คือโบสถ์หลังนี้เราทำด้วยไม้ตะเคียนทองข้างหลังนะครับ
เครื่องไม้นี้เราได้มาจากประเทศเขม

เข้ามาเนี่ยไม่ต้องรู้สึกได้ว่ามันเย็นมากอะค่ะ
คือขนาดฝนตกก็ยังเห็นว่าประชาชนยังคงทยอยเดินทาง

อันนี้จะเป็นพระบรมศาลีลิกธาตุด้านบน
ส่วนที่ล้อมอยู่ด้านข้างอันนี้จะเป็นอิดธาตุ
ได้ฟังพี่รงผู้ดูแลวัดแห่งนี้
บอกเล่าทั้งเรื่องราวการสร้างวัดและความเชื่อต่างไปแล้ว
ใบตองมาถึงที่ทั้งทีก็ต้องขออนุญาต
นำพานบายสีมาไหว้สักการะพญานาคาราช
ขอพรขอโชคขอลาบกันหน่อยค่ะ
จะเห็นได้ว่าตลอดเวลาที่ใบตองมาที่นี่
ก็มีประชาชนเดินทางเข้ามาไหว้ขอพรกันอย่างต่อเนื่อง

สวัสดีค่ะ นี่มาที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดครั้งที่เท่าไหร่ละคะ สวัสดีค่ะ

ก็มากราบปู่แล้วก็แบบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าหมู่เมตตาก็จะกลับมาค่ะ โอเค

วันนี้ใบตองรู้สึกอิ่มเอมมากเลยค่ะ
กับการได้มาที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดแห่งนี้

ว่าตอนแรกก็มาด้วยกระแสของคำชโนธสอง
แต่พอได้ซึมซับรับฟังเรื่องราวต่างแล้ว

เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธาจริง
ตั้งแต่การถวายที่ดินของผู้มีจิตศรัทธา
เพื่อสร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
จากวัดป่าที่ไม่มีใครรู้จัก
แต่ด้วยความเชื่อและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญานาค
ชักนำให้ผู้มีศรัทธาหลั่งไหลกันเข้ามา

สร้างรายได้ให้กับชุมชน
และไม่ว่าคนที่เดินทางมาที่นี่
จะมาด้วยกระแสหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ

ที่ทำให้วัดแห่งนี้มีผู้มาเยือนมากมาย
และกลายเป็นที่รู้จักของผู้คนนั่นเองค่ะ

เติมพลังศรัทธากันต่อกับองค์เทพ
ที่คนไทยนิยมไหว้ขอพรกันสุดในตอนนี้

มีทั้งปางนอนและปางยืน

มีเคล็ดลับการขอพรให้สมหวังอย่างไร
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันต่อค่ะ